ยังวุ่นไม่จบสำหรับคณะกรรมาธิการปปชที่มีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
เป็นประธานกรรมาธิการ เมื่อวันนี้สสสายจี๊ดของพรรคพลังประชารัฐ
คือนางสาวปารีนาไกรคุปปรากฏตัวพร้อมกับนายศิระเจนจาคะ
ขอให้ที่ประชุมปลดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ออกจากตำแหน่งประธานกรรมาธิการ
เหตุเพราะรู้สึกอึดอัดที่อีกฝ่ายจ้องแต่จะเล่นงานพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ บรรยากาศในที่ประชุมจึงเริ่มต้นแบบนี้

อยู่ในวาระครับ นะ

เดี๋ยวมีเรื่องนะมันไม่มี

คุณ วันนี้ นักข่าวถ่ายหน่อยผมได้นั่งกับใกล้คนสวย อย่าโกรธผมก็แล้วกันนะ ได้ได้

หันไปต่อว่านางสาวปรินา

ทำให้อีกฝ่ายตอบโต้อย่างไม่ลดละเช่นกัน

คุณกดอย่างอื่นนะ

การประชุมผมไม่มีเวลามาสนใจคุณหรอก
ไม่ได้สนใจมันแค่นี้เองแต่ผมไม่ได้สนใจถึงขนาดตัวหนังสือคุณอะไรหรอก
ท่านประธานก้มลงไปมองเมื่อกี้แล้วก็ตอนที่ดิฉันพิมพ์ท่านก็ก้มลงไปมอง สรุปผมไม่ให้คุณใช้ถ้าคุณใช้เดี๋ยวผม
รายงานประธานสภา
คุณเอ๋ไปรบกวนประธานตรงโทรศัพท์หรือตรงไหน

ประธานมองอื่น มองอย่างอื่นครับ

ผู้สื่อข่าวจับภาพนะประธานมองโทรศัพท์หรือมองอะไรคุณเอ๋
มองอะไรคุณเอ๋มีอะไรน่ามองบ้างนะ นะครับ โอ้นี่นะ
พฤติกรรมของประธานนี่สุดยอด
ก่อนประเด็นนี้จะจบลงด้วยมติของกรรมาธิการที่ เจ็ดต่อ สอง

ปลดประธานกรรมาธิการพิจารณาในที่ประชุม
ซึ่งสองเสียงข้างน้อยก็คือนายศิระและนางสาวปารินา
ขณะที่สสพรรคร่วมรัฐบาลงดออกเสียง
และหลังจากคลิปภาพห้องประชุมกรรมาธิการปปช.

ในโลกโซเชียลได้แสดงความเห็นกันอย่างเผ็ดร้อน
จนทำให้แฮสแท็กปารีนาลุกป่า
ทะยานขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ในวันนี้